ท่านผู้ชมครับวันนี้ไทยรัฐทีวีเรามีเวทีดีเบตเลือกตั้งหกหกนะฮะ
เริ่มใหม่ไทยแลนด์นะครับค่ะเวทีนี้ไปเปิดที่ภาคเหนือ
จังหวัดเชียงใหม่ พิธีกรขาประจำ
ของเวทีดีเบตของเรา คุณจอมขวัญนะคะโหนี่จากที่เวทีแรก
นั่งริมบนเวทีกับผู้เข้าดีเบตวันนี้นั่งกลางเลยนะ
เอาแบบเผชิญหน้าประจันหน้ากันเลย เออเอาเห็นหน้าเห็นตากันชัด
ไปเลย หรือจอมขวัญกะไม่ให้ลุกหนีไปไหนกันเลย
ก็เลยดักทางไว้เหรอคะ นี่ฮะดักไว้อย่างนี้เลยนะครับ
คือวันนี้เนี่ยคุณจอมขวัญถามหลายเรื่องนะฮะเรื่องปัญหาฝุ่นควันมลพิษอ่า
เรื่องเห็นด้วยไม่เห็นด้วยจะเลือกตั้งผู้ว่าทั่วประเทศเนี่ย
ราชการจังหวัดนะฮะรวมทั้งเรื่องการแก้ปัญหายาเสพติด
ที่มันทะลักเข้ามาตามชายแดนทางภาคเหนือเนี่ยทำไมมันแก้ไม่ได้สักที
อย่างตัวแทนของพักรวมไทยสร้างชาตินะครับดรหิมาลัยผิวพันธ์
แล้วก็พัก พลังประชารัฐคุณชัยวุฒนาคมานุสร
อันที่หนึ่งจากธรรมชาติก็ คือ นี่ทั้ง สองพรรคยืนยันว่า ไม่ใช่ว่าเจ้าหน้าที่ เจ็ดล้านไร่ที่ปลูกทางภาคเหนือเนี่ย
โดยเฉพาะฝ่ายความมั่นคงอย่างทหารไม่ดูแลป้องกันนะ
แต่มันมีช่องว่างคือช่องทางธรรมชาติ
คุณชัยวุฒิบอกว่าต้องเอาเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาเสริมเข้ามาช่วยการทำงานของเจ้าหน้าที่
ไม่ใช่ว่าจะไปมองเหมือนกับบางกลุ่มบางพักที่มุ่งแต่จะไปโทษเจ้าหน้าที่
แล้วจะไปตัดงบประมาณของเจ้าหน้าที่เขา
นี่นะทีนี้คุณวิโรธลักษณาอดิศร เป็นตัวแทนจากทางพรรคก้าวไกลก็โต้ทันควันเลย
แก้ได้แน่ พร้อมกับยกวลีที่ทำให้แก้ไม่ได้ เพราะอะไรเนี่ย เราแก้
นี่นะฮะอันนี้ผมพูดตรงนะครับผมว่าเอาคุณบอกว่าวันนี้ชายแดนคุณซีลไม่ได้แล้วถามว่าคุณจะทำไงให้ซีลได้

ถ้าให้เจ้าหน้าที่ทหารและตำรวจทำตามหน้าที่ของเขา
โดยไม่มีมือมืดไปแทรกแซงเนี่ย
ผมเชื่อว่าเอาอยู่และจัดการได้
ผมพูดตรงๆเลยว่าลีมันคือแป้ง
ในเนี้ย ในเนี้ย

ว่าเชื่อเหรอว่ามันคือแป้งจริงๆ
แล้วถ้าเกิดเอามันคือแป้งเนี่ย
แล้วยังเป็นใหญ่เป็นโตอยู่ในรัฐบาลแบบนี้
คุณจะแก้ปัญหายาเสพติดได้ยังไง

ก็พูดเรื่องเก่าเรื่องที่เราก็รู้อยู่แล้ว

Solution ที่ผมพูดคือการซีลชายแดน

มันก็ฟังซ้ำๆอะแต่มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องที่เราพูดกันไง
คือมันมีวาทกรรมให้คนเคลิ้มไปใช่ไหม สิครับ อ่านี่

ไอ้มัน คือแป้ง เนี่ ยอย่า เอามาเป็นวาทกรรมแก้ปัญหายาเสพติด คือก็จะว่า โน่นว่านี่สิ่งที่ มันไม่ดี แต่ผมก็ ผมก็ มองว่า
มัน เป็นแค่ วาทกรรม มันไม่ใช่ ทางออกไม่ใช่ ทางแก้ปัญหาก็ไม่ได้มีsolution อะไรที่มาแล้วจะทำให้ดีขึ้นนะครับ แต่ว่า เป็นการตำหนิ

คือผมก็พยายามตอนนั้นก็นั่งฟังอยู่นะ
ว่าเอ๊ะเพราะว่าคุณวิโรธก็พยายามจะขอคำตอบจากคุณชัยวุฒิว่าตกลง
เห็นว่ามันเป็นแป้งไหมคิดว่ามันคือแป้งใช่ไหม

คือ ทางทีวีเนี่ยไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เนี่ยเวลาไม่พอนะฮะ ผมเชื่อว่า

เพราะมากันหลายพักหลายคนนะครับดีเบตกันอย่างดุเดือดเลย
ต้องต่อทางออนไลน์ หลายท่านทางทีวีอาจจะไม่ได้ชม นะครับ มันก็จะเป็นคือ ดูความ
เราก็เลยเอามาให้ดูนิดหน่อยเดี๋ยวไปดูย้อนหลังกันได้นะครับ
คุณจอมขวัญก็ถามเรื่องจุดยืนทางการเมืองนะฮะ สำหรับ
พักเพื่อไทยนะครับนายแพทย์ชนละนานศรีแก้วหัวหน้าพักเพื่อไทย
ยืนยันว่าหากพักเพื่อไทยนะหลังจากเลือกตั้งเนี่ย
แล้วไปจับมือตั้งรัฐบาลร่วมกับสองป
ผมขอลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพักเพื่อไทยทันทีเลย
หัวหน้าพรรคครับ ประกาศชัดไม่จับมือกับพลังประชารัฐ
ไม่จับมือไม่มีดีลกับลุงป้อม
ถ้ามีจับมือผมลาออกจากหัวหน้าพรรค

AirDrop ให้ ดิฉัน ถามเพื่อให้แน่ใจ จริงๆวันนี้จะไม่ถามจะไม่ถามเพื่อไทยเรื่องนี้ นะคะ ใกล้ๆเลยนี่เผาขนเลย เปิด AirDrop เลยเปิดAirDrop